จะคุยกันเมื่อไหร่คะเนี่ย

ถ้าถ้าคุณภาคภูมิจำได้ในวันแถลงข่าวนะ

ประโยคนี้ผมเน้นมากว่า
การกำหนดประเด็นกระบวนการการเจรจาพูดคุยเนี่ย

ที่จะเป็นผู้กำหนด

รอทางก้าวไกลเขาได้นัดหมายมา นะครับ
เฮ้ยต้องคุยต้องคุยเนี่ยมันดูไม่เหมาะสม
เขาแถลงชัดเจนแล้วว่าตำแหน่งประธานสภาควรจะอยู่ที่เขา
การการ เป็นพักร่วม รัฐบาลผสมมันต้องมีการพูดคุยกัน

ถ้าไม่คุยมันก็เหมือนกับสามีภรรยางอนกันอะครับ
ไม่มองหน้ากันมันจะไปอยู่ด้วยกันได้ยังไงใช่ไหม
ครอบครัวนี้เขาตั้งเวลา ไม่เกินสามสิบหกชั่วโมงนะ
เช่นน้องไปเหยียบตีนภรรยาเขาเนี่ยนะ แล้วภรรยางอนเนี่ย
มีมีกติกาแล้วว่าให้งอนได้ไม่พูดได้แต่หลังสามหกชั่วโมงต้องพูดกัน
ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเรื่องใหญ่ เดี๋ยวยาว ใช่
ใช่ เพราะนั้นคือหน้าที่ของเพื่อไทยกับก้าวไกลนะครับ
อย่างพี่ปูประเด็นไปแต่แรกแล้ว หน้าที่ขณะนี้คือครับ
ต้องทำความเห็นต่างนั้นเป็นความเห็นร่วม ที่ดีที่สุดสำหรับพี่น้องประชาชน
ดีที่สุดสำหรับพี่น้องประชาชนก็คือรัฐบาลประชาธิปไตย ที่เขาคาดหวัง ครับ
มีนายกชื่อพิธาริมเจริญรัฐใช่ไหมครับ
ตรงนั้นคือเป้าหมายสูงสุด ดังนั้นก็ต้องไปคุยนะ
เราจะเข้าสู่เป้าหมายสูงสุดนี้อย่างไร
ไม่ได้หมายความว่าถ้าก้าวไกลไม่ยอมให้ตำแหน่งประธานสภานี้กับทางเพื่อไทย
แล้วเป้าหมายสูงสุดที่คุณพิทาจะเป็นนายกจะไม่ได้
ไม่ได้สื่อความหมายไปอย่างนี้ใช่ไหมครับ

สมมุติเพื่อไทยเราเองบอกว่าเราก็ต้องการเป้าหมายสูงสุดนี้

เป้าหมายสูงสุดนี้ก็คือเป้าหมายพิธาเป็นนายก

อันนี้ก็คือว่าเป็นเป้าหมายของเพื่อไทยเหมือนกัน
อันเดียวกันครับไม่งั้นเราจะมาจับมือทำไมอะ
ไม่งั้นเราก็แย่งไปจัดตั้งรัฐบาลไปแล้วดิ

ที่เรามีเป้าหมายอย่างนี้เพราะหนึ่งเราต้องการรัฐบาลประชาธิปไตยที่มาจากพี่น้องประชาชน ครับ

และสิ่งที่เราเห็นขนาดนี้เนี่ย
ฝากฝั่งของกลุ่มที่มันเป็นผู้ยึดอำนาจเรามาเนี่ยกำลังจะถูกปิด

ถ้าเราไม่ทำถึงเป้าหมายตรงนี้เนี่ย ตรงนั้นยิ้มเลย
กลุ่มอำนาจเดิมยิ้มสามารถลุกขึ้นมาสืบทอดอำนาจต่อได้อีก
เพราะฉะนั้นถ้าเรามีเป้าหมายร่วมอย่างนี้นะผมว่ามันการพูดคุยเนี่ยไม่ได้ยากหรอก
ไม่ได้ยากหรอกครับ ถ้าเราเอาเป้าหมายสูงสุดเอาไว้เนี่ย
ส่วนใครจะได้ตรงไหนอย่างไรเนี่ยมันก็ขึ้นความเหมาะสมแล้วก็เป็นไปตามเป้าหมายสูงสุดให้ได้
บนพื้นฐานที่ไว้ใจเชื่อใจกัน จับมือไปด้วยกันผมว่าเป็นอย่างนี้มันน่ามีทางออก
มันเป็นความเห็นร่วมละ ความเห็นร่วมที่ที่ตอบโจทย์ได้ทุกอย่าง อ่า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะ
ที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับแล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ